ไก่ทอดในตำนานอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ฮะคือไม่ได้ทอดด้วยด้วยตะหลงตะหลิวธรรมดาครับ
แต่ว่านี่ใช้มือลงไปทอดไก่ เวลาไก่ร้อนๆเนี่ยสี่ห้าร้อยองศา เฮ้ย
หยิบไก่ขึ้นมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับ ค่ะ
นี่คือระดับตำนาน ของจังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ทำวันแรกใช่ไหม
ไม่ทำวันแรกทำมาหลายสิบปีแล้วโอ้โห อะไรฮะ พี่
หรือว่าตอนนี้เชียงใหม่หนาวมันก็เลยแบบ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
หน้าร้อนแกก็ทำอย่างนี้ได้นี่คือลุงขันลุงขันตีฉันหรือฉายา
ขันไก่ทอดมือเหล็กจะไม่เหล็กได้ไงดัชนีนี้จิ้มไป
อุณหภูมิของน้ำมันเดือดสี่ร้อยแปดสิบองศาเซลเซียส
คือถ้ามือเราจุ่มเข้าไปรับรองว่าดูดิแกเล่นน้ำเหมือนเล่น
กวักน้ำเล่นธรรมดาแล้วมือไม่เป็นระคายเคืองใดเลย
แม้กระทั่งกินเนสบุ๊กเวอร์เรคคอร์ดมาบันทึกสถิติของลุงขันไปแล้ว
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดฮะและใช้เวลาทำอย่างนี้
ทำอยู่นานจนกระทั่งทุกวันนี้เปิดสาขาได้แล้วนะครับ
ปัจจุบันลุงขันอายุหกสิบหกปีแล้วทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
สี่สิบเจ็ด ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอ้าวเหรอทุกวันนี้ไม่ได้ทำประจำ
แต่จะทำเฉพาะยูทูปบ้งยูทูปเบอร์หรือทีวีช่องดังเนี่ย
เขามาทำได้นะฮะเอานี่คืออะไรนี่คือน้ำแข็งเห็นไหม
มันร้อนเหรอไม่มันคันมันจะระคายเคืองมาก
คือน้ำน้ำมันเนี่ยถ้ามันโดนเนื้อเราเนี่ย
มันก็เหมือนกับทอดเนื้อเราดังนั้นจึงเวลาที่หยิบไก่แล้ว
ต้องเอามือไปจุ่มน้ำแข็งทุกครั้งไปแต่ก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้
ไม่ได้เป็นคนมีของไม่ได้มีการศักยงศักยันต
ไม่ได้มีคาถาอาคมแต่ทำเพราะมีความเชื่อว่า
มันไม่ทำอะไรระคายผิวหนังและทำอย่างนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะฮะ
ทุกวันนี้มีอยู่สองสาขาที่จังหวัดเชียงใหม่
หากใครอยากจะไปทดลองลุงขันไก่ทอดมือเหล็ก
ก็เชิญได้นะครับอยู่หลังมชหลังมชเปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
หรือหลังวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เปิดหกโมงเย็น
เปิดหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ห้ามเลียนแบบอย่างเด็ดขาดนะฮะ
ชอบอะดูน่าจะกรอบอร่อยดีนะ แป้งที่เขาหุ้มอยู่ อร่อย